มาดูเรื่องของแท็กซี่พลเมืองดีกันหน่อย

ช่วงนี้มีข่าวออกมาเป็นระยะนะคะ
สำหรับแท็กซี่พลเมืองดี

เก็บเงินผู้โดยสารได้ หกหมื่น บาท

เก็บได้หกหมื่นแล้วก็นำไปมอบให้กับตำรวจ
เพื่อที่จะส่งคืนเจ้าของต่อไปนะคะ
ซี่คนดีคนนี้ชื่อว่าคุณวินัยภาคเพียรอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ

ของอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
นำเงินกว่าหกหมื่นบาทไปลงบันทึกประจำวัน
ที่สถานีตำรวจภูทรย่านตาขาว
หลังเก็บได้ที่คิวรถแท็กซี่นั่นเองนะคะ
ซึ่งคุณวินัยเล่าว่าขณะที่นั่งอยู่ในคิวรถ
สังเกตเห็นกระเป๋าเอกสารวางอยู่บนเก้าอี้
เปิดดูซองสีน้ำตาลที่อยู่ในซองเอกสารนี้
มีเงินจำนวนหนึ่งอยู่ภายใน
ก็เลยนำไปที่สอนอเพื่อหาเจ้าของต่อไป
จากนั้นค่ะคุณรสรินกิจปะกรสันติอายุ สามสิบสอง ปี
เดินทางไปรับกระเป๋าคืนพร้อมเปิดเผยว่า
เงินจำนวนนี้เป็นของญาติไม่ได้เป็นของตัวเองด้วยนะคะ
วานให้ตนเองมาเบิกเงินที่ธนาคารค่ะ
ก่อนที่จะใส่กระเป๋ารอขึ้นรถแท็กซี่
แต่ว่าลืมไว้ที่คิวรถจนนึกขึ้นได้

ทราบว่ามีคนเก็บกระเป๋าได้
บอกให้ไปติดต่อรับคืนด้วยที่สนย่านตาขาว
ดีใจมากค่ะเดินทางไปรับได้ด้วยตัวเองนะคะ
และกล่าวขอบคุณเจ้าของรถแท็กซี่พลเมืองดีคนนี้
ที่ทราบว่าปัจจุบันเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะสำหรับแท็กซี่คนดีนะคะ หมู่ที่หกเป็นผู้ใหญ่บ้านใน
ทุ่งกระเบืออำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง แล้วก็ยังเป็นกรรมการคิวรถแท็กซี่อีกด้วยค่ะ
ครับโอ้โหขอบคุณที่ทำความดีให้กับสังคมนะฮะ
ทำให้เราเห็นว่าคนดียังมีอีกเยอะเลยในสังคมไทยนะครับ
ใช่ค่ะก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราทุกคนด้วยนะคะ
ว่าต้องทำความดี ทุก วัน อืมนะฮะ